คาเฟ่เล็กสไตล์ออสเตรเลียที่เราได้แนะนำกันไปเมื่อเบรกที่แล้วนะคะ
เราขับรถตรงกันมาสักนิดแล้วเลี้ยวขวาเข้าเส้นเกษตรนวมิน
ก็จะมาสะดุดกับอีกหนึ่งร้านที่ปกคลุมไปด้วยสีเขียวจากต้นไม้
ในบรรยากาศสบายส่วนที่นี่จะมีความพิเศษขนาดไหนอยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะ
เอาเป็นว่าตามเฮียน็อตไปที่ร้านที่สองเลยค่ะ
ตาลองบีบมือฉันขอร้องให้เห็น
ถ้าใครเคยขับผ่านแถวเส้นเกษตรนวมินนะครับ
คงจะเคยคุ้นหูคุ้นตานะครับกับคาเฟ่สีเขียวชะอุ่มแบบนี้นะครับ
แต่ใครจะรู้นะครับว่าถ้าเขาไปข้างในนะครับรับรองว่าคุณเนี่ยจะได้ทานอาหารที่หลากหลาย
เดี๋ยวตามผมเข้าไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

บรรยากาศแบบร่มรื่นแล้วก็เก๋มาก
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าอยู่ริมถนนแบบนี้เลยนะครับผม ใช่ค่ะ
มีพี่หุ้นส่วนท่านหนึ่งนะคะ
ก็คือเป็นเจ้าของร้านอาหารต้นโพค่ะ
เป็นร้านอาหารชื่อดังย่านถนนพระอาทิตย์ค่ะ
เป็นร้านอาหารไทยที่แบบเก่าแก่แล้วก็รสชาติแบบจัดจ้านมาก ครับผม
เสร็จแล้วเนี่ยก็เลยมาคุยกันว่าเราอยากจะทำร้านแถวนี้
ก็พอดีลงตัวได้ร้านตรงนี้พอดี
ค่ะก็เลยเอาคอนเซ็ปต์อาหารจากตรงนั้นมาลง
เป็นรุ่นลูกแล้วก็เลยมีการผสมผสานแบบสไตล์ western เข้ามา
เพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเซ็ปต์ของร้านก็เลยจะมีอาหารหลายแบบ
แล้วบรรยากาศการตกแต่งแล้วนี่เป็นคอนเซ็ปต์อะไร?

อยากให้ลูกค้าเนี่ยได้สัมผัสกับแบบ
บรรยากาศร่มรื่นของต้นไม้อย่างนี้ค่ะ

แล้วก็สังเกตว่าพวกเฟอร์นิเจอร์เนี่ย
จะใช้ไม้ให้ดูแบบอบอุ่นนิดนึง

เมื่อกี้บอกว่าอาหารส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นอาหารแบบฟิวชั่น

ถ้าเข้ามาในร้านแบบเนี้ยจะเจออาหารประมาณไหน
แน่นอนต้องมีสปาเกตตี้แบบจานใหญ่ตกแต่งหรูราคาแพงอะไรอย่างนี้แน่นอน
ได้งั้นเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าว่าอาหารที่นี่จะเป็นยังไง

ไปไปไป อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มี
วันกลับมาเอาเฮ้ยหยุดกลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามาเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอ อาหารมาแล้วค่ะ ถึงเวลาแล้วค่ะ

คุณพระสาบานกับต้นเฟิร์นที่แขวนอยู่นอกร้านทีสิคะว่าเนี่ยคือเฮียน็อต
แยกไม่ออกเลยอะ ตีมาก
มาถึงก็ดูเมนูอุ้ยตกกระจาย
เพราะว่าดูจากที่ร้านนั้นนึกว่าจะเป็นเมนูแบบฝรั่งหรูหราอะไรอย่างนี้
แต่ที่อยู่ตรงหน้าผมมันคือเมนูอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็คือจานนี้นะคะจะเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วกุ้งใหญ่ค่ะ

แรงบันดาลใจมาจากอะไรทำไมต้องเอาก๋วยเตี๋ยวไปคั่วกับกุ้ง
ก็คือจริงๆเนี่ยจานนี้นะคะ
ก็คือเป็นการแบบเหมือนผสมผสานกันนะคะค่ะ

เหมือนเราก็คือที่อื่นอะจะเป็นแบบคั่วไก่ธรรมดา

แล้วก็เป็นกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ด้วยค่ะ

การผัดไข่ให้พอแตกเล็กน้อย แล้วเอาเส้นใหญ่มาคลุกเคล้าโดยตลอดการผัดก๋วยเตี๋ยวคั่วนะคะ จะต้องใช้ไฟปานกลางอย่างสม่ำเสมอ และที่สำคัญตอนผัดเส้น
ต้องใช้ตะหลิวเกลี่ยให้เส้นกระจายอยู่ตลอดเวลาค่ะ
เพื่อให้เส้นไม่จับตัวเป็นก้อนและติดกระทะ
เมนูนี้อาจดูเบเบแต่ถ้าได้ลองชิมบอกเลยว่า

เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะ

กับพริกนะครับผมตัวกุ้งก็

แปลกดีไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวคั่วกุ้ง

แต่พอเอาเนื้อกุ้งมาทำกับผัดแบบก๋วยเตี๋ยวแบบนี้

แล้วก็มีความเหนียวนุ่มในตัว
เคี้ยวไปเคี้ยวมามันก็สนุกสนานกับการกินเมนูนี้นะฮะ ค่ะ

อันนี้นะคะจะเป็นสปาเกตตี้อีสานนะคะ

ก็คือจะเป็นการเอาเส้นสปาเกตตี้เนี่ย
ผัดกับส่วนผสมในในการทำลาบอะ

ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือรสชาติของ
ส่วนผสมลาบมันก็จะเข้าไปในเส้นสปาเกตตี้ อื
ก็ประดับด้วยลาบหมูทอดข้างบน ค่ะ มาก ใช่ ค่ะ โอ้โหนี่ แซ่บแน่นอนเมนูนี้ สปาเกตตี้ อีสานอีสาน อีสานเลยเอานี่พอตักขึ้นมาก็ได้กลิ่นข้าวคั่วหอมๆเลยเนาะ ใช่

กลายเป็นเหมือนกับว่าเป็นลาบอีสานเนี่ย

แล้วก็ทานกับลาบทอดตรงนี้นะครับผม
นอกจากเมนูเหล่านี้ทางร้านมีเมนูอะไรให้ทานอีกบ้าง
คือจริงๆเนี่ยก็จะมีเมนูที่แบบเด็ดๆนะคะ
หลายเมนูเหมือนกันค่ะ ก็คือจะมีหมี่กระเฉด

ใช่ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นเกี๊ยวไส้ผักขมอบชีสค่ะ
หลากหลายมากนะมีเมนูแบบไทยไทยจีนจีนรวมกับฝรั่ง

ก็คือมากันทั้งครอบครัวเนี่ยผู้ใหญ่ก็สามารถทานอาหารแบบไทยได้อาหารจีนได้
วัยรุ่นก็สามารถทานอาหารที่เป็นฟิวชั่นได้เช่นเดียวกัน

ก็ลูกค้าเยอะค่ะส่วนใหญ่เนี่ยเราจะมีกลุ่มลูกค้าหลายกลุ่มค่ะ
มีทั้งผู้ใหญ่วัยทำงานวัยรุ่นเด็กๆอะไรเงี้ย
คือร้านเราเนี่ยคอนเซ็ปต์แบบมีหลายมุมให้นั่งค่ะ
คืออย่างเนี้ยมีข้างหลังก็จะมีเป็นสวนด้วย
ก็คือถ้าสมมติว่าผู้ใหญ่ทานข้าวกันเด็กๆก็สามารถไปวิ่งเล่น

คืออยากให้บรรยากาศใช่เหมือนแบบมาทานข้าว
เหมือนอบอุ่นเหมือนอยู่ที่บ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ
จากนี้นะคะคือทางร้านเราเนี่ยยังรับจัดเลี้ยงด้วยนะคะ
คือสถานที่เนี่ยมีอันนี้คือที่เห็นคือเป็นห้องใหญ่

ก็คือสามารถจัดงานเลี้ยงวันเกิดปีใหม่อะไรอย่างนี้ได้เลย

ก็คือถ้าห้องข้างล่างเนี่ยได้ประมาณ แปดสิบ ค่ะ

แล้วก็คืออย่างวันธรรมดาเนี่ยเราก็อยากเน้นว่าเป็นเหมือนแบบ
เหมือนแบบให้เป็นเหมือนที่ประชุมแบบชิล
แบบว่าสถานที่ทานกาแฟอร่อยๆมาประชุมกันข้างนอกได้

ไม่ว่าค่ะมาได้เลยค่ะ

เห็นริมถนนขนาดนี้ความวุ่นวายอยู่ตรงนี้ที่รถมีหรือเปล่า
มีค่ะก็คือเราจะมีลานจอดรถอยู่ด้านหลังร้านค่ะ

ก็อยู่อยู่ขวามือจะเป็นประตูทางเข้าเลยค่ะ
ตรงนี้เป็นถนนเกษตรนวมินทร์ค่ะ
จะอยู่ฝั่งเดียวกับโรงเรียนเลิศล่าเลยค่ะ
อยู่ถึงก่อนแล้วก็อยู่อยู่ตรงต่อหม้อ

ร้านเปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งปิดสี่ทุ่มค่ะ

โอเคใครผ่านมาแถวนี้ก็ลองมาทานได้นะครับ

แต่อาหารไทยนี่รสชาติถึงใจแน่นอนครับผม

ราคาอาหารไม่ได้แพงอย่างที่คิดเลยนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ
ร้านก็งานดีเมนูเส้นก็ดีงาม

ขอมอบส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่าอาหารให้กับผู้ชมรายการ
เพียงแจ้งกับทางร้านว่ามาตามรอยเล่าเส้นเป็นเรื่อง
ง่ายๆเพียงเท่านี้สามารถรับส่วนลดได้ตั้งแต่วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หลังจบรายการ
จนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พศสองพัน
สงวนสิทธิ์เฉพาะการรับประทานที่ร้านเท่านั้นนะคะ
รู้อย่างนี้แล้วหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมา
แล้วทักกรุ๊ปแชทชวนชาวแก๊งไปเช็คอินที่เท้าทรีกันด่วนๆค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวก่อนกองทัพเมนูเส้นของเราวันนี้ยังไม่หมด
เพราะเรายังเหลือเมนูก๋วยเตี๋ยวปากหม้อต้นตำรับจากอำเภอพนมสารคาม
มาเสิร์ฟความอร่อยอยู่แถวเรียบด่วนรามอินทรา
ยังมีเมนูฟิวชั่นรสชาติไทยอย่างพาสต้าปูม้าผัดพริกแห้งรออยู่อีกด้วย
ถ้าอยากรู้ว่าอีกสองร้านที่เหลือจะเป็นร้านไหน

ใครเปลี่ยนช่องถือว่าพลาดมากเตือนแล้วนะ